ไปดูดิวลับของสาวเหนือกันดีกว่าค่ะ

ตกใจเมื่อไปเจอสาวเหนือค่ะคนลำพูน

เขาไปดิวรับกับพ่อเอ๊ะ

โอ้นะคะคือเราก็จะถาม
หลิวว่าหลิวมาเฮ็ดอีหยังเนาะหลิวบอกว่าอ้าวเอ้ยเขาพูดภาษาอีสานได้ด้วย เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยหนูมารอพี่จินจินตลาด้วยจ้า ไม่ได้เจอเอ้ยจินมาตั้งโด
แล้วตั้งแต่โควิดสามสี่ปีนะคะแล้วก็คือตอนที่เรานำเสนอข่าวไปว่า

เวทีมาปิดวิกระเบียบวัฒนศิลป์ที่หมอ

แต่ก็ถามหน่อยนะคะว่าเอ้าอนาคต

จะต้องขึ้นเวทีหมอลำกับเขาเนี่ย
ได้หรือเปล่าเจ้าตัวเซเยสทันที

หัดฝึกพูดภาษาอีสานแล้วเรียบร้อย

ถ้าพ่อเอ๊หรือว่าวงหมอลำคณะไหนสนใจ

แต่ก็ค่อยสิอยากเว้าอีสาน

อยากนะถ้าเกิดพ่อเอ๊ะชวน

คำมันและสัญญาบอกว่าออกภาษานั้นแล้วสิขอและน้องแต่งงานคืนสุบานสิขอแต่งประดาวบทสำเนาสำนวนมวลหูฟังแล้วเอ้ยได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่ ขันบ่ยามันสั้นมาสันมา คนไหนคือคนอีสานของแท้กันแน่

แล้วจริงหลิวเขาพาน้องสาวมาด้วยนะคะข้างเนี่ยอยู่ในค่ายเดียวกัน
อันนั้นคือเป็นแบบว่าแนวหมอลำโดยตรงเลย
ม่วนคักม่วนอีหลีนะคะก็ติดตามดูนะคะ
ไม่รู้ว่าดิวรับระหว่างพ่อเอ๊ะระเบียบวัฒนศิลป์กับหลิวอาจารยา

ตอนแรกพอคุณบอกดิวรับดิฉันใจหายวาบเลยนะ

นี้เขามีคำฮิตไงโอ้